เขาแกะสลักพระพุทธรูปจากไม้มงคล

พระพิสุสงฆ์และสามเณรวัดพระธาตุโพงาม
ก็ชักชวนชาวบ้านฝั่งมิน
แกะสลักพระพุทธรูปด้วยไม้มงคลที่หายาก
เพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมนะครับ
จากการสอบถามเจ้าอาวาสวัดพระธาตุโพงามก็กล่าวว่า
สาเหตุที่ร่วมกันแกะสลักพระพุทธรูปไม้
เนื่องจากปัจจุบันนะครับพระพุทธรูปไม้หาชมได้ยากแล้ว
ส่วนใหญ่ก็จะใช้วัสดุจากโลหะปูนเรซินและวัสดุอื่น
พระพุทธรูปไม้เนี่ยนับวันจะศูนย์หายไปนะครับ
ไม้มงคลที่นำมาใช้มีไม้อะไรบ้าง
ไม้ขนุนมีแน่นอนใช่ไหมมีครับไม้สักมีไหม มีด้วยครับ
ก็จะใช้ตำราและสูตรจากการแกะสลักพระทุกอย่างเลย
หลังจากแกะสลักเสร็จนะครับก็จะมีการลงรักปิดทองด้วย
นี่ พอปิดด้วยทองคำเปลวทับแล้วก็ทำให้ผิวของพระพุทธรูปเป็นสีทองเหลืองอร่าม
แบบนี้เลยตามภาพเลยล่ะครับ
มันวาวเหมือนทำด้วยทองคำเลยนะ
คือมองเผินนี่ไม่รู้เลยนะคุณว่าแกะสลักมาจากไม้
ฝีมือดีมากเลยนะครับพระสงฆ์ของวัดนี้
ก็ถือว่าเป็นการทำตามความเชื่อโดยขนบธรรมเนียมของสังคมไทย

เช้าแบบนี้มีเรื่องดีมานำเสนอเลย
ใช่ค่ะเห็นวัสดุในการแกะสลัก
คือไม้ที่เป็นไม้มงคลอย่างไม้ขนุนไม้สักเนี่ย

แล้วก็จะต้องใช้ไม้ที่เป็นท่อนใหญ่ในการแกะสลักด้วยนะคะ
ว่าการแกะสลักไปเนี่ยถ้าทำไม่ดีมันจะไม้แตก
ไหมถ้าไม้เนื้ออ่อนต่างมันก็จะแตก